ที่พัทธลุงเนี่ยมีสาวประเภทสองคนหนึ่งเธออายุสี่สิบหกปี
ก็ไปมีแฟนนุ่มนะฮะเป็นเด็กรุ่นน้องอายุสิบเจ็ดปี
ทีนี้แฟนเนี่ยก็หลอกเธอนะบอกว่าจะกลับบ้าน
สุดท้ายเนี่ยแอบไปหาผู้หญิงอีกคนนึงแล้วเธอจับได้
ว่าไปอยู่ในที่พักในโรงแรมแห่งหนึ่ง
พอตามไปเนี่ยมันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้น
เธอไปกระชากหงกระชากหัวไปทำร้ายหญิงสาวคนนั้น
เด็กหนุ่มคนนี้ที่เป็นแฟนของเธอก็เอาปืนมาขู่
เพื่อจะให้เธอหยุดจนเขาต้องตามตำรวจมาระงับเหตุกันฮะ
เอาไปดูช่วงเกิดเหตุกันหน่อยนะครับ
ที่เธอตามมาถึงนะครับ แล้วก็มาเรียกอยู่ที่หน้าห้อง
พอเขาเปิดประตูออกมาแล้วเห็นผู้หญิงอยู่เนี่ย
ว่าเขาเอาปืนมาขู่นี่หญิงสาวคนนี้อันนี้เป็นสาวประเภท๒
นี่เธอบอกคนนี้คือกิ๊กของแฟนนุ่มของเธอเป็นผู้หญิงนะ แม้แต่ความจริงสาวประเภทสองเธอก็คือผู้ชายนั่นแหละ
นี่นะฮะก็ไปกระชากเข้ามาแบบนี้นะครับก่อนที่แฟนนุ่มวัยสิบเจ็ดปีของเธอ
สมมุติว่าชื่อแดงกันแล้วกันนะ ที่แอบพาหญิงสาวมาที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ย
เธอบอกเธอจำได้เพราะว่าจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าห้องนะครับทำใจอยู่สองชั่วโมง
ก่อนจะตัดสินใจมาเคาะประตูเรียกเห็นภาพบาดตาบาดใจเธอเลยเลือดขึ้นหน้า
บุกเข้าไปตบแดงไปทีนึงกระชากหัวกิ๊กสาวของแดงออกมา
ถ้าไม่หยุดจะยิง อ่าคือมันจะมีคลิปเสียงตอนที่ตอนที่เธอลากผู้หญิงออกมาทำร้ายแล้วเนี่ย
จะมีเสียงผู้ชายตะโกนบอกหยุดเนี่ยเธอบอกนั่นแหละแดงเนี่ยเอาปืนมาขู่
ท่านผู้ชมครับทางพนักงานของโรงแรมเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์นะฮะ
เขาเลยโทรไปแจ้งตำรวจนะฮะสพเมืองพัทธลุงให้มาระงับเหตุ
ก็มาได้ทันเวลาพอดีแล้วครับนี่หยุดเนี่ยฮะเธอบอกแดงเอาปืนมาขู่
ตำรวจมาถึงก็เข้าไปตรวจในห้องที่เกิดเหตุ เจอปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์
พร้อมกับกระสุนสองนัด แล้วก็คุมตัวแดงไปนะฮะชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปี
นี่เป็นโรงแรมในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองหนึ่งพฤศจิกายน
ทีนี้มันจะเป็นยังไงต่อล่ะนะวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับนี่ได้คุยกับทางสาวประเภทสองวัยสี่สิบหกปีนะฮะ
คบกันมาปีนึงแล้วช่วงที่อยู่ด้วยกันเธอดูแลแดงอย่างดี
จนเมื่อสามสิบเอ็ดตุลาคม แดงมาบอก บอกว่าจะกลับไปนอนบ้านพ่อกับแม่
ที่อำเภอศรีบรรพฤษ เธอบอกเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร
แล้วอยู่ดีเนี่ยแดงส่งรูปภาพที่อยู่บนเตียงกับหญิงสาวมาให้ดู
เธอบอกเธอเห็นแล้วเธอทนไม่ได้ ออกตระเวนตามหาเลย
ว่าไอ้บนเตียงเตียงนี้เนี่ยมันโรงแรมที่ไหนอะไรยังไง
มาถึงโรงแรมที่เกิดเหตุในตัวเมืองพัทธลุงเธอจำจักรยานยนต์ได้นะ
ทำใจอยู่สองชั่วโมงเดินไปเคาะประตูเธอบอกเธอเจอเนี่ยภาพบาดตาบาดใจ
ตั้งใจจะตบสั่งสอนแดงนะฐานโดนหลอกให้เลี้ยงดูแต่แดงเนี่ยขู่จะยิง
แถมยังบอกว่าเขาเลือกทางนี้แล้ว ทำให้เธอเสียใจมาก
เพราะว่าเธอเนี่ยทุ่มให้แดงแบบหมดใจแต่กลับโดนแบบนี้
ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนจะคบกันเนี่ยเธออ้างว่าแดงเนี่ยเคยบอกกับเธอ
บอกว่าแดงเนี่ยเจ็บช้ำมามากกับการมีแฟนเป็นผู้หญิง
พอมาเจอเธอที่เป็นสาวประเภทสองอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แดงจะไม่ขอยุ่งกับผู้หญิงอีก
แต่สุดท้ายเนี่ยมาทำกับเธออย่างนี้ได้ยังไง ตอนนั้นผีกลัวมาผีบอกตรงๆพอเหตุการณ์ผีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นเลยเหตุการณ์นั้นคือคือผีกลัวมาคือผีสั้นไปมันคือบอกไม่ต้องคือคือต่างโรงต่างกลัวคือคือฉัน คือ ผี ไอ้เรื่องนั้นคือผียอมรับว่าผีเสียใจมาคือผีไม่คิดว่าคือ ผีก็ไม่น่าตามกับผีปัญหาซึ่งคือรอบกันกดเรารอบแก่ตบตีคือไม่ให้อย่างพื้นมาจีนะ
อ่านี่เธอบอกว่าแดงเป็นคนส่งรูปที่อยู่กับผู้หญิงมาให้เธอดูเองนะ
เธอก็เลยตามหาจนเกิดเรื่องขึ้นทีนี้ปู่ของแดงนะครับ
คุณปู่อายุหกสิบสองแล้ววันนี้ก็ต้องไปหาตำรวจนะฮะที่สพเมืองพัทธลุง
เพราะตอนที่ตำรวจมาระงับเหตุเนี่ยหลานชายมีปืนมีกระสุนด้วยนะครับ
แล้วทางหน่วยสาวประเภทสองนี่เขาบอกเอาปืนไปขู่เขาว่าจะยิงเขา
คุณปู่บอกว่าเท่าที่รู้ก็คือหลานชายเนี่ยไปมาหาสู่กับทางนวยเนี่ยเป็นประจำ
คนในหมู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วนะบ้านอยู่ใกล้กันก็รู้เรื่องของหลานชายดี
ส่วนเรื่องที่ว่าหลานชายไปมีสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นเพิ่มเติมอีก
ปู่บอกปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ปู่ยอมรับว่าหลานชายเนี่ยเจ้าชู้
ก็เป็นการเจ้าชู้ตามภาษาวัยรุ่น ปืนที่หลานชายมีปู่ไม่รู้ว่าหลานเอามาจากไหนนะ
ซึ่งตอนนี้ปู่บอกปู่ก็ไม่มีเงินประกันตัวหรอก ถ้าจะดำเนินคดีก็ ก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายบ้านเมืองก็แล้วกัน
เพราะว่าปู่เองก็อยากให้หลานชายได้คิดไตรตรองในช่วงที่ถูกจับดำเนินคดีในช่วงที่อยู่ในคุกติดคุกว่าเออควรจะทำตัวยังไง
ทีนี้ที่หน่วยเขาบอกว่าแดงจะไปยิงเขาอะปู่บอกว่าเชื่อว่าหลานชาย
คงไม่ได้ยิงหรอกคงไม่ได้ตั้งใจจะยิงอะคงเอามาขู่อะนะฮะ
คุณปู่บอก ค่ะแต่มันก็เป็นเรื่องของการครอบครองปืน
แบบนั่นเขาก็ผู้หญิงอะใช่ไหม แล้วก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยเนี่ยสิบเจ็ดนะคะ